สุดท้ายขอบคุณครับ

พบกับแม่ผู้ที่จะขอสู้เพื่อลูกพิการ
เป็นง้อจนห้าปีหกปีก็ยังย่างบ่ได้

เพราะอะไรหนูถึงอยากดูแลพี่น้ำ
เพราะว่าเห็นพี่น้ำเดินไม่ได้

รักย่าเท่าฟ้าเล

แล้วก็ไม่อยากเห็นย่าลำบากไปกว่านี้ครับ
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

โรคภัยและความพิการ

จึงขอน้อมรับความหนักนี้ไว้

เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามพร้อมกันครับ

แม่ตายหนีจากพุ่นล่ะลูก
คิดว่าท้ออยู่จ้ะ กะบืนไปสู้ชีวิตไป
เราเอาทุกอย่างเพราะว่าจะได้เงินค่ะ
เห็นย่าตากแดดทุกวันเลยตอนงานยังไม่เสร็จอะ
แล้วตอนงานเสร็จย่าก็ปวดขา
ชีวิตของเฮาก็เฮาก็รู้คือกันเนาะจ้ะเนาะว่า

แม่ชื่อบังออน ลาบุตรศรี

อยู่บ้านก็มีสี่คนค่ะ
แม่มีอาชีพรับจ้างจ้ะ
ไปรับจ้างทั่วไป ไปตัดมัน ไปขุดดิน
บ่ได้อยู่บ้าน คันว่างก็ไปหาแหย่ไข่มดแดง
พากันมาพอได้กินบ่ได้ขายค่ะ
มีมื้อหนึ่งไปรับจ้างตัดมันกับแม่เหี่ยม
บัดนี้แดดมันร้อนหลายแม่ก็เลยเป็นลม
ล้มลงแม่เหี่ยมก็แล่นมาซอยเอายาดมมาให้ดมก็เอาน้ำมาให้กิน
เคยไปนำกันจ้ะเคยไปนำกันรับจ้างไปเห็นกันไปเรื่อยๆค่ะ
เนี่ยก็ฉันก็เป็นลมแน่แล้วก็เป็นฉันก็ซอยเหลือต่างคนต่างซอยเหลือกันค่ะ
เป็นลมก็คิดอยู่คันนั้นแม่ตายนี่น้องน้ำกับน้ำโมนี่ไผสิเลี้ยงน้อไผสิหาให้กิน
เห็นย่าเก็บมัน หนักครับเพราะย่าต้องแบกต้องตัดมันกลางแดดรู้สึกสงสารย่า

เลาก็ลง อั่น ไปหาปลา หามาได้ก็ อั่น ก็ตัวใดสดเราก็แบ่งไปขาย
แล้วก็ตัวอันใดนั่นเราก็แพตากแดดทอดใส่ถุงไปขายจ้ะ
ร้อยห้าสิบ สองร้อยอย่างหลายน่ะ
พอได้ซื้อแนวกินข้าวต้มขนมให้หลานกินจ้ะ
สิบครับ ผมเคยซื้อปลาหนองน้ำโมอยู่ตลาดครับ
ผมเห็นน้องน้ำมูนั่งขายอยู่ผมก็เลยบอก
ยายพาไปซื้อปลาหนองน้ำโมนะครับ

เพราะว่านโมเป็นเด็กน้อยยังช่วยย่าหาเงินได้เลยครับ
ดีใจค่ะเพราะว่าได้ช่วยย่าทำงาน
ซุมปลาบ่งามเราก็เฮ็ดปลาร้า
เพิ่นมาซื้อเป็นกิโลเราก็ขายโลละห้าสิบบาท
ได้ปลามาแล้วเราก็มาหมักไว้

แล้วเราก็ครึ่งเดือนก็เป็นจั่ง
ค่ะ เป็นเพิ่นก็มาถามซื้อ เราก็ขาย
คือบางคนก็เพิ่นก็เอาเป็นถังหามปลาร้าไปส่งเพิ่น

แนวมันบ่มีแนวลากแนวแจ้ไปเนาะ

ก็หามคอยหามเซาทางไปค่ะพาเฮ็ดหยังเขาก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ เขาเรียกโตนย่า ประทับใจอยู่ค่ะ เมื่อย
ทนเพราะลูกกับหลานนี่แหละค่ะ
แม่ก็ยามว่างยามบ่มีงาน
พ่อบ่ได้ไปหาปลาจั่งซี้ก็ออกไปเฮ็ดปลาทูซอยน้อง
แกะขี้ปลาทูเพิ่นก็ให้ปลาทูมากิน
เพราะว่าเราบ่ได้ไปหาเราบ่มีเงินซื้อ
แม่มีลูกสองคนมี ก้องกับน้องน้ำจ้ะ
น้องน้ำเป็นพิการมาแต่พัดเกิดค่ะ

แม่นี่ก็เลยว่าเอ้า สูจะมาว่าจั่งซี้คือเฮาน้อย
พี่น้ำเป็นจริงเป็นอาครับ
พี่น้ำเกิดมาก็พิการแล้วตาบอดเลย
สงสารแบบพี่น้ำเดินไม่ได้ไปเอาของเองไม่ได้
ตอนพี่น้ำนอนเนี่ยพี่น้ำก็นอนคารถ
ก็พากันเว้ากันอยู่ว่าจักสิเฮ็ดจั่งใด

พี่น้ำเนี่ย หยิบของยาก มาก
จะหยิบน้ำน้ำก็หก
แล้วพี่น้ำเนี่ย ก็เคยเคยรถคว่ำ
พี่ดำ
เที่ยนั้นผมเห็นพี่น้ำตกรถวีลแชร์ครับ

สงสารเพิ่นครับ ก็เลยมาซอยเพิ่นครับ

คันเฒ่าไปเราหากินบ่ได้จัก

เสียใจว่าเราเกิดมาเราบ่มีคือเพิ่นค่ะ

เราก็รับจ้างกินไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ
แม่คิดว่าคันนั้นน้องเป็นหยังสักมื้อหนึ่ง
คันได้เข้าโรงพยาบาลหือแม่เป็นหยังเข้าโรงพยาบาลนี่
จักแม่สิเอาเงินไส จักสิไปกู้หนี้ยืมสินเพิ่นไส
ก็เฮาก็บ่มีที่มีทางไปค้ำเพิ่น
เพิ่นก็สิบ่ให้เฮาจ้ะ คิดว่าท้ออยู่จ้ะ
ก็บืนไปสู้ชีวิตไป ว่าชีวิตเรา
หาจนกว่าสิไปบ่ได้พู้นล่ะค่ะ
ขอให้ย่าแข็งแรงนอนพักเยอะๆ
แล้วก็ให้ย่าเนี่ย สู้ไปข้างหน้า เราจะไม่ถอย
เฮ็ดห้องน้ำปรับปรุงห้องน้ำให้น้องน้ำ

ค่ะ คันไปหลายก็ห่วงเขาอยู่บ้านค่ะ ก็เฒ่าไปแล้วก็

เดี๋ยวผมจะเป็นกำลังใจให้ย่าครับ
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวแม่นีจากจังหวัดชัยภูมิครับ
แม่นีทุกคนสวัสดีนะครับสวัสดี
แม่นีคุณพ่อไม่ได้มาด้วยวันนี้
ค่ะ เลา อั่น ขี่รถเลาวินเวียนค่ะ

ตัดสายแห่ตัดโรคแล้วก็เอาไปโรงพยาบาลค่ะ

นั่นหมายความว่าพาไปโรงพยาบาล
คุณหมอก็ไม่ได้ฟันทงว่าน้องเป็นอะไร เขาก็ว่าเป็นยังค่ะ
ไม่แล้วน้องอะจริงแล้วตอนขวบสองขวบ
น้องก็เริ่มเดินไม่ได้เลย มือเท้าก็เริ่มงอหงิก ค่ะ
เป็นง้อจนห้าปีหกปีก็ยังย่างบ่ได้
เป็นมือหงิกมืองอกินได้ข้างจับได้ข้างเดียวค่ะ
พอออกแล้วก็ไปหาหมอตาเขาก็บอกว่าตาเสียแล้วค่ะ

จนสี่ปีห้าปีเขาก็บ่นั่งบ่นั่นค่ะ

ก็เอามาให้เขานั่งก็ทำมาหากินก็ไปรับจ้างเพิ่นก็เอาไปนำจั่งซั้นล่ะ

โถแม่คุณเอ็นดูจริงเลยอะ
แล้วบัดนี้เขาย้ายมาแล้วอุ้มไปบ่ไหว

ตอนช่วงโควิดน้องนโมบ่ได้ไปโรงเรียนค่ะ
เห็นบอกออโต้ก็อีกคนนึง ช่วยกันสองคนพี่น้อง ครับ ครับ

เห็นบอกว่าเวลาแม่จะไปทำงานแม่นี

บางทีก็มีน้ำปลากับจานน้ำปลาให้
ค่ะ อืมเพราะว่าแม่บอกว่าอย่างนี้

เหมือนเวลาที่ทำกับข้าวตั้งเอาไว้

ค่ะแบบว่าเอาไทยไว้เป็นเป็นที่โต๊ะว่าง

แล้วก็น้องน้ำก็มาวางตั้งตรงนี้ก็ตักกินค่ะ ค่ะ เหรอครับ ออโต้ พี่น้ำกินข้าว ครับ
เยอะไหมลูกแต่ละมื้อ เหรอลูก เยอะอยู่ครับ

ทุกอย่างเลย แล้วหนูดูแลพี่น้ำอย่างเงี้ยหนูไม่อยากไปเล่นกับ ครับ
เพื่อนๆมั่งเหรอนโมอะ ทำไมอะลูก อืม เพราะว่าสงสารพี่น้ำพี่น้ำเดินไม่ได้ครับ พูดจารู้เรื่องหมดเลยนะฉลาดมากเลยอะไม่เหนื่อยเหรอลูก เพราะอะไรหนูถึงอยากดูแลพี่น้ำ ไม่ครับ เพราะว่าเห็นพี่น้ำเดินไม่ได้ก็เลยอยากดูแลครับ

ชอบเอาหนังสือมาวาดรูปเล่นกับเขียน
แล้วพี่น้ำก็สอนเขียน
แล้วตอนย่าไม่อยู่ก็เอาเมล็ดผักไปปลูกไว้

มีพริก มีมะเขือเทศ มีหัวหอม มีกระเทียม
เหมือนกับนโมเวลาไปปลูกผักปลูกอะไร
ชื่นใจค่ะ เหมือนเขาก็ไม่เหงาเนอะ
ไม่ งั้นเขาอยู่บ้านกันลำพังอย่างเงี้ยตัวเขาอยู่คนเดียว ค่ะ

ว่าที่ครอบครัวนี้มารายการเราเนี่ย

ชอบดูรายการอะไรลูก เกมต่อชีวิตครับ
สองคนพี่น้องนี้นะดูรายการนะครับแล้วก็ปรึกษากัน
ใช่ไหม ใช่ครับพี่น้ำก็จดเบอร์แล้วผมก็กดตามที่พี่น้ำเขียนแล้วก็โทรครับ

เขาส่งเรื่องราวมาทำไมถึงอยากสมัครเข้ามาในรายการ

น้ำ อยากมาออกรายการเหรอลูกเหรอ?
หนูดูรายการทุกเสาร์อาทิตย์เลยเหรอลูก เปล่า
วันนี้น้ำได้มาออกรายการแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
แม่นีอะไม่รู้ว่าเด็กเนี่ยส่งเรื่องมา ค่ะ
มารู้ตอนไหน ตอนที่เพิ่นโทรไปตอนมื้อแลงค่ะ
มันมีอีกหนึ่งช็อตเด็ดนะคุณผู้ชมพอทีมงานเนี่ยโทรไปบอกว่า
หนูจะได้มาออกรายการแล้วนะมันเกิดอะไรขึ้นในบ้านลูก

เขาบอกเฮกับเชียร์บอลเลยนะคุณ
เฮกันทั้งบ้านเลยทีมงานบอกว่าตัวเล็กนี่เสียงดังมากเลย

แม่และส่วนแม่นีล่ะครับได้มาออกรายการแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ

เพราะว่ามีตั้งแต่อันแม่นี่กับอันพ่อไปรับจ้างเนาะ
แม่กับพ่อก็บ่ได้ส่งมาไปให้กินค่ะ
คันมื้อใดบ่ไปเราบ่มีหม้องรับจ้างก็บ่หลานก็บ่ได้กิน
แม่รับจ้างนะครับก็หลักเลยก็คือขุดมัน
จ้าขุดมันขุดดินเพิ่นจ้างหยังไปเบิด
ได้วันละเท่าไหร่ครับ สองร้อยห้าสิบ
ค่ะ ไปโรงงานสองโมงก็เลิกห้าโมงแลงค่ะ
เห็นบอกว่าแม่บางวันเนี่ยแม่ก็ไม่ค่อยแข็งแรง

เป็นลมค่ะแบกมันแดดมันร้อนหลาย ล้มค่ะ
แล้ววันที่แม่เป็นลมวันนั้นใครอยู่บ้างอะครับ
น้องเสงี่ยมก็ไปนำกันค่ะ

แดดมันร้อนเนาะจ้ะเนาะอาการบ่ดีกันแล้วก็ล้มแล้วเลยจ้ะ

เอายาดมไปให้เอาน้ำเย็นไปให้กินค่ะ
ก็ยังดียังมีคนอยู่ใกล้เนอะ

ก็ขี่มอไซค์มาหากันยามสิไปรับจ้างก็ขี่มาหากันจ้ะ

แล้วได้ไปตรวจบ้างไหมครับว่าร่างกายเราเป็นอะไรหรือเปล่า
หาหมออยู่หมอก็บอกว่าจะเฮ็ดเวียกหนักหลาย
คันบ่เฮ็ดก็หลานกินหยัง หลานก็สิบ่ได้กิน
หน้าร้อนก็ว่าลำบากแล้วเห็นบอกมันก็มีอีกอีกหน้าหนึ่งเหมือนกันที่บอกว่าลำบากเหมือนกัน
หน้าฝนมันบ่มีหม้องรับจ้างค่ะ เพราะว่าเพิ่นปลูกเสร็จแล้วเราก็ไปหาปลาได้มื้อละ
บ่หลายก็พาหลานไปขาย ตัวใดสด ตัวใดบ่สดก็เฮ็ดปลาร้าค่ะ

ตอนนี้พอทำเป็นปลาร้าคุณผู้ชมครับมันไม่ใช่ว่าขายได้เลยมันก็ต้องหมักเอาไว้
ค่ะหมักเป็นสองสามเดือนกว้างค่อยขายได้ค่ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้มันก็ไม่มีตังค์ไม่มีรายได้เข้ามาแล้ว
มีแล้วค่ะ หาบางมื้อก็ได้อันห้าสิบบาท อันยี่สิบบาทก็พอได้ให้หลานกินก็ไปซื้อไข่มา
ปู่กับย่าก็กินอันพริกผงค่ะ
ก็นั่งดูหลานกินกันในบ้านนี่แหละ

แต่บอกว่าก็ยังภูมิใจ

ค่ะขอให้ลูกกับหลานได้กินค่ะ

ว่าคันบ่ไปก็หลานเนาะสิกินหยังเห็นหมู่กินก็เดี๋ยวโตนหลานต้องหาให้หลานกินนะคะ กำลังใจที่ดีที่สุดของแม่นีคืออะไรครับ ลูกกับหลานค่ะกับพ่อบ้านแล้วก็อันกำลังใจให้อยู่เราเป็น

ก็รู้ค่ะ อันแน่ นโม หน้าที่หลักๆเลยเราช่วยย่าทำอะไรบ้างลูก ครับ
ช่วยกวาดบ้านถูบ้านล้างจานกรอกน้ำซักผ้า
หุงข้าวเป็นยัง เป็นแล้วครับ

เพราะว่าเห็นย่าลำบากก็เลยอยากช่วย
แล้วเห็นย่าลำบากเนี่ยหนูรู้สึกยังไงบ้างครับ?
รู้สึกสงสารย่าครับ

เพราะว่าคุณครูมีความรู้แล้วก็มีความดีด้วย
ให้เด็กๆโตขึ้นแล้วแล้วเด็กๆจะได้เรียนรู้

นโมเป็นได้แน่ลุงดูแล้วเพราะว่าหนูฉลาดมากนะครับ
อยากให้กำลังใจอะไรย่าบ้าง
รักย่าเท่าฟ้าเลย
เห็นย่าลำบากก็อยากช่วยแล้วก็ไม่อยากเห็นย่าลำบากไปกว่านี้ครับ
เป็นเด็กดีของย่านะลูกนะ ครับ ออโต้

แล้วออโต้ล่ะลูกทำอะไรบ้างเอ่ย
อยู่บ้านช่วยยายเก็บมะขามจ้างเขาครับ
ได้วันละร้อยบ้างสองร้อยบ้างครับ
แล้วทำไมออโต้ถึงจะได้อยากช่วยและอยากดูแลคนทางบ้านล่ะลูก
ก็สงสารเขาครับเห็นเขาเหนื่อยแล้วครับ
อยากช่วยเขาให้เต็มที่มากที่สุดเลยครับ
จริงแล้วเรานี่พี่น้องแท้เลยป่ะ

กับนโมอะนะครับ บางอย่างมีคนนึงนะก็เป็นกำลังใจให้
อย่าอย่าทิ้งกันนะครับ ยังไงก็หมั่นดูแลกันเพราะว่าในบ้านเขาก็เห็นเนาะ จ้า จ้า
เงี่ยมเองก็คงมีภาระแหละ

ปรับทุกข์กันได้บอกกันได้นะได้ระบายกันบ้างนะครับ
วันนี้ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตแม่นีจะนำทุนไปทำอะไรเอ่ย

แล้วกับน้องน้ำอยากได้รถอันกดรีโมทค่ะ

น้องน้ำเนี่ยมีปัญหามากเลยที่น่าเห็นใจมากเลยในตอนนี้นั่นก็คือ
เวลาที่น้องจะขับถ่าย
น้องไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายตัวเองได้

เห็นบอกว่าแม่นีกลับมาบางทีก็ลาดเต็มไปหมด
จ้ะบางที่เขาบ่อยู่เขาท้องเสียเขาก็เฮ็ดลาดไว้ค่ะ

เอาเขาไปเข้าห้องน้ำบางทีก็อุ้มเขาก็ล้มค่ะ

ห้องน้ำที่บ้านมันเป็นยังไงครับแม่นี

นโมนั่งให้ลุงดูหน่อยนั่งยังไงลูก

ตอนนี้ห้องน้ำสำหรับคนพิการเนี่ยนะครับ

เขาจะต้องมีลาวให้สำหรับผู้พิการนะครับ
แล้วเวลาที่เข้าเนี่ยทำธุระได้
เขาก็จะได้ช่วยประคองตัวเองได้
อีกเรื่องหนึ่งก็คือรถ

เวลาไปไหนมาไหนน้องก็จะได้เข็นไปได้

น้องน้ำก็ยังใช้รีโมทเนี่ยขับไปได้

วันนี้ทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับ

ผมเชื่อว่าภาพถ่ายของครอบครัว

เวลาที่ทุกคนดูภาพนี้นะครับ
ก็ขอให้มีรอยยิ้มและมีความสุขแบบนี้
ตลอดไปนะครับ แม่นีครับ ค่ะ ค่ะ

ไม่ว่าลูกที่เกิดมาจะเป็นอย่างไร

พร้อมที่จะแบกรับความทุกข์ยาก

ให้กับครอบครัวแม่นีจากจังหวัดชายภูมิ
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตสูงสุด

กับเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ

เรามีโจทย์ทั้งหมดนะฮะสี่ข้อ

แบ่งเป็นตอบคำถามสามข้อ
และเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับคุณผู้ชม

ได้ลุ้นล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน

สู้ครับ เอาล่ะ
เป็นความฝันของเด็กน้อยด้วยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วครอบครัวจะส่งใครมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

คำถามมีด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่อง
ในสี่เรื่องนี้ออโต้มั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นนะครับ

แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดชายภูมิ
เรื่องที่สองลอตเตอรี่
เรื่องที่สามสัตว์น้อยน่ารัก

อโต้ชอบเตะฟุตบอลเหรอครับ

เป็นประตูครับ ทำไมชอบเป็นผู้รักษา

แล้วเราคิดว่าฝีมือของเราเนี่ย
ชื่อว่าเทพได้หรือยัง ทำไมอะ ไม่ได้หรอกครับ คนอื่นเขาเทพกว่าครับ
ลูกตบมือให้น้องหน่อยดิ เก่งแล้วยังถ่อมตัวอีกนะพร้อมตอบ

ถ้าพร้อมแล้วนะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ลูกฟุตบอลในภาพนี้ อยู่ที่ตำแหน่งใด
ตัวเลือกที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองตำแหน่งที่สอง
ตัวเลือกที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งครับ
ถ้าผมเป็นผู้รักษาประตูในรูป

เพราะว่าผมเคยทำแบบนี้บ่อยแล้วครับ

ดูสายตาเขาจ้องมาที่ลูกบอลตรงข้างล่างครับ
ใช้ประสบการณ์ตัวเองเลยนะถ้าอย่างนี้

ตัวเลือกที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่ง

น้องออโต้นำประสบการณ์ของตัวเองมาวิเคราะห์ได้ดีทีเดียว
แต่จะถูกไหมต้องมาลุ้นกันครับ

แล้วก็เป็นอย่างที่เขาวิเคราะห์จริงนะครับ

ต้องบอกเลยว่าสมกับเป็นผู้รักษาประตูจริง
ครอบครัวแม่นีจากชายภูมินะครับ
ตอบไปแล้วหนึ่งข้อตอบถูกด้วย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้รับเงินทุนสะสมต่อชีวิตอยู่ที่

พี่ออโต้เนี่ยเป็นผู้รักษาประตูรับได้ครับ

ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องอะไรให้ยายเสงี่ยมลูก
ตอนนี้มีด้วยกันอีกสามเรื่องก็คือเรื่องจังหวัดชัยภูมิ

แล้วรู้ไหมว่ารางวัลนึงเนี่ยเขาได้กันคนละกี่บาท

รู้นะรางวัลที่สองได้กี่บาท

รางวัลที่๓นี่ก็ลดลงไปก็คือ๘๐๐๐

รางวัลที่ห้า สองหมื่นบาท
คำถามของเราเนี่ยมันอยู่ที่รางวัลที่ห้าเนี่ย

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ห้ามีกี่รางวัล
ตัวเลือกที่หนึ่งห้าสิบรางวัล
ตัวเลือกที่สองหนึ่งร้อยรางวัล

ตัวเลือกที่หนึ่งห้าสิบรางวัลครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งห้าสิบรางวัลเป็นคำตอบที่
แม้ป้าเสงี่ยมจะไม่ค่อยได้ซื้อลอตเตอรี่
แต่ก็ต้องเคยลุ้นสักงวดสองงวดแน่
ข้อนี้ป้าเสงี่ยมจะตอบถูกไหม
มาลุ้นกันดีกว่าครับ

รางวัลที่ห้ามีหนึ่งร้อยรางวัลครับ
เราจะเห็นว่าตอนที่เราดูการถ่ายทอดสดก็ดีอะไรก็ดีนะครับ

ได้มีสิทธิ์และมีโอกาสได้ถูกรางวัลกับเขาบ้าง

เพราะฉะนั้นครอบครัวแม่นีนะครับ
ยังได้รับเงินทุนสะสมต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
เงี่ยมจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนะครับ
ก็คือเรื่องจังหวัดชายภูมิ
เรื่อง สัตว์น้อยน่ารัก

ขอเชิญน้องนโมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ถ้าพูดถึงสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุด

เต่าเนี่ยจะเป็นตัวสีเขียวแล้วมันก็จะคลานช้า
ด้วยกระต่ายเนี่ยวิ่งเร็ว

บนหลังของสัตว์ตัวนี้คือภาพใด

หนูรู้ไหมว่าสัตว์นี้คือตัวอะไร

เคยพานโมไปสวนสัตว์ครับ
คิดว่านโมน่าจะตอบถูกครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งครับภาพที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งครับ

พี่น้ำกำลังเชียร์หนูอยู่นะลูก

ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง

คือภาพที่หนึ่งนั่นเองซึ่งเป็นรูปอะไรลูก

อีกภาพหนึ่งเป็นอะไรหนูพอจะรู้ไหม
กระดองหอยทาก

ถามมาต่อไปถามมาต่อไป
แล้วเขาไวมากด้วยการคิดการอ่านของเขาเนี่ยนะครับ
เชื่อเลยว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลหนูแน่
ถ้าหนูตั้งใจเรียนนะลูกนะ ขอให้หนูได้เป็นคุณครูนะลูกนะ ครอบครัวนะครับตอบไปแล้วสามข้อถูกสองข้อเพราะฉะนั้นตอน ครับ ครับ
ครอบครัวแม่นีได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท ดีใจไหมนะโม หนูช่วยครอบครัวได้พี่น้ำก็ดีใจนะครับตอบไปแล้วสามข้อนะครับยังเหลืออีกหนึ่งข้อนั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัวครับคุณผู้ชม และช่วงหน้านะครับเราคงต้องมาลุ้นกันต่อครับว่าครอบครัวแม่นี ดีใจครับ
จะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะได้รับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือเปล่า
กับกล่องโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และตอนนี้นะครับครอบครัวตอบไปแล้วสามข้อนะครับ
สะสมเงินทุนไปได้ตอนนี้นะครับ
หนึ่งหมื่นบาท
และเรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อ
ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาที
ก็จะสะสมเงินทุนเพิ่มไปอีก ห้าพัน บาทนะครับ
ต้องมาร่วมกันช่วยกัน
ลุ้นกันต่อว่าครอบครัวจะทำได้หรือไม่นะครับ

อีกหนึ่งอาชีพในบ้านของเรา
ก็คือการทำปลาร้า จ้าทำปลาร้าค่ะ

แล้วเวลาขายทีขายได้เยอะไหมครับ

เห็นเพื่อนบ้านบอกว่าปลาร้ายายนีแซ่บมาก
ค่ะ จริงไหมป้าเงี่ยม จริงค่ะ
ปลาของเราส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรครับ
เป็นปลาขาวปลาหมอไปจั่งซี้ล่ะปลาหมอส่วนน้อย

เอาละเกมสำหรับครอบครัวในวันนี้เกี่ยวกับ
ปลาร้า
และสำหรับเกมนี้ครอบครัวจะส่งใครมาต่อชีวิตครับ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

เดี๋ยวแม่จะต้องตักปลาร้าใส่ถุง
แต่วันนี้ต้องการผู้ช่วยไหมครับ

เชิญครับผู้ช่วยครับสองท่านเชิญเลยประจำที่ครับ
โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
ตักปลาร้าใส่ถุงจำนวนแปดถุง

ปลาร้าถุงหนึ่งสี่ตัวนะครับ

เสงี่ยมจะมัดหนังยางแล้วก็ใส่ถุง

เร็วเร็วเร็วเร็ว

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วเร็ว

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

เร็ว

มีหลายหู

โอ้โห น้องนโมวิ่งมาตีระคังอย่างรวดเร็ว
น่าเอ็นดูจริงๆ
ยังไงก็ขอให้ทันสามนาทีนะครับ
สนุกค่ะ ตักปลาแดกสนุกดี
คันได้อีกห้าพันสิต่อชีวิตไปตั้งได้หลายค่ะ
ฉันสิเฮ็ดให้ได้จ้า
กติกาของเรานะครับก็คือตักปลาร้า
ใส่ถุงจำนวนแปดถุงภายในเวลาสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จนะครับ
เพราะฉะนั้นมาลุ้นกันนะครับว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ ได้ ได้ไหม

ใช้เวลาไปทั้งสิ้นสองนาทีห้าสิบเอ็ดวินาทีครับ

ตอนนี้นะครับเป็นความร่วมมือร่วมใจของครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
ตอบไปแล้วทั้งหมดสี่ข้อถูกสามข้อ
เพราะฉะนั้นได้รับเงินทุนสะสม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ลุงเองครับเอาปลาร้าผมไปกินได้ไหมครับแซ่บหลาย เอาเอาให้ลุงเลย เตรียมมาให้ลุงหรือว่าไงอะ เอางี้ดีกว่าลุงเอานโมกลับไปทำ

สามพัน บาทและเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
หมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง
แต่ละกล่องหยุดที่ด้านใดครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดยตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่องตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท

บอกเลยว่าเงินล้านอยู่ในกำมือของทุกครอบครัว
ถ้าโชคดีนะครับเกมต่อชีวิตแบบนี้สี่กล่องหนึ่งล้านบาทแม่ได้กลับบ้าน
วันนี้ครอบครัวจะส่งใครมาเป็นตัวแทนหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ

ผมขอให้โชคดีนะครับและขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแม่นีนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วหมุนครับ

ครอบครัวแม่นีหมุนได้ สามพัน บาทสองกล่องแล้ว
เหลืออีกแค่สองกล่องเท่านั้นก็จะได้เงินทุนต่อชีวิตหนึ่งแสนบาทกลับบ้านไปทันที
เอ้ามาลุ้นกันว่าจะได้ไหม
และกล่องโบนัสหมายเลขหนึ่งนะครับอยู่ที่เกมต่อชีวิตนะครับ

กล่องหมายเลขสองนะครับอยู่ที่ สามพัน บาท
กล่องหมายเลขสาม สองพันบาท
และกล่องหมายเลขสี่นะครับ สามพัน บาท
กติกานะครับวันนี้ก็จะได้กล่องโบนัสสามกล่องด้วยกัน
วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับสรุปกันหน่อยว่า
ครอบครัวของแม่นีจากจังหวัดชายภูมินะครับ
ได้กล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสิ้นนะครับ
รวมกับเงินทุนสะสมอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
รวมทั้งสิ้นในวันนี้มูลค่าที่ได้กลับไปต่อชีวิตก็คือ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้ร่วมรายการแล้วในวันนี้

เงินนี่ก็สิเอาไปเฮ็ดห้องน้ำ
แล้วคันเหลือก็สิเอามาซื้อรถ

ยังไงห้องน้ำผมคิดว่าน่าจะทำได้นะครับแม่ครับนะ
ครอบครัวเกมต่อชีวิตของเราในวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมแสดงให้เราได้เห็นจริงครับว่า
รักที่ไม่มีข้อแม้มีหน้าตาเป็นอย่างไร
จากสิ่งที่แม่นีได้ทำตลอดชีวิตของลูก

แล้วขออนุญาตคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ

ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดมีรถรีโมท
หรือว่าถ้าใครที่ไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าสภาพที่ยังดีอยู่

ยังมีประโยชน์กับอีกหลายคนอย่างเช่นครอบครัวแม่นี
ถ้าเผื่อว่าท่านพร้อมลองพิจารณาดูสักหนึ่งครอบครัวนะครับ

และวัน นี้ก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวนะครับ ค่ะ

มีแต่สิ่งดีเข้ามาและคุณพระคุ้มครอง

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

และกล่องโบนัสลุ้นล้านในเกมต่อชีวิต

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลาหกโมงเย็น

ผมเอเชยามิดชัยลาไปก่อนนะครับ

แม่ทำอาชีพขายข้าวหลามค่ะ
แดดออกก็ตากแดดฝนตกก็ตากฝน
ก็หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้

น้องอุ้มจะเป็นเด็กพัฒนาการช้า

อาทิก็ไม่ปกติอีก
น้องน้องเป็นโรคน้ำท่วมสมอง

ถ้าแม่เป็นอะไรขึ้นมาหลานจะอยู่ยังไง
ยายนี่ไม่มีคนดูแลเลย